เรื่องของปริมาณผู้ป่วยที่ตรวจพบเชื้อมากขึ้นเนี่ย
ความกังวลที่เรากลัวกันก่อนหน้านี้ก็เริ่มจะมาถึงแล้ว
กรณีที่เตียงไม่พออะไรต่างนานา

คือนับนิ้วมาตั้งแต่วันที่ป่วยเนี่ย
จนถึงเมื่อวานนี้สิบวันแล้วที่ป่วย

รักษาตัวเองอยู่ที่บ้านเฝ้าสังเกตอาการตัวเองอยู่ที่บ้าน

ทีมข่าวของเราก็พูดคุยนะคะกับทางผู้ปกครองของน้อง
ก็บอกว่าโทรไปแล้วค่ะหนึ่งหกหกเก้าเจ้าหน้าที่
ก็ยังไม่ได้มาดำเนินการเพียงแต่ว่าขอเบอร์ติดต่อเอาไว้
ไปฟังเสียงทีมข่าวของเรา
คุยกับน้องกันค่ะคุยกับแม่ของน้องค่ะ

ตัวผมไปรักษาไวไวครับ อืมฟังแล้วก็สงสารนะ สงสารนะคะ คนอยู่ในสภาพแบบนี้

มีอีกหลายกรณีเลยแหละ ที่สำคัญคือจิตใจ
ใช่และที่ ที่สำคัญไปกว่านั้น จิตใจมันวิตกไปหมดแล้ว
ครอบครัวน้องเนี่ยพักอยู่ด้วยกันในห้องเดียวนะคะ
ไม่ได้มีห้องแยกอะไรนะคะซึ่งครอบครัวเองก็กังวล
เดี๋ยวแม่น้องก็จะเล่าให้ฟังเดี๋ยวจะมาไล่เลี่ยงกัน
แต่ว่าที่ได้ยินที่ผ่านไปเนี่ยเป็นคำวิงวอนจากน้องฟีฟ่านะคะ
เด็กชายอายุสิบขวบผลการตรวจเชื้อพบว่าติดโควิดสิบเก้า
และน้องฟีฟ่าเองก็กักตัวอยู่ในห้องพักไม่ได้ออกไปไหนเนี่ยนานกว่าสิบวันแล้วนะคะ
แม่ของน้องฟีฟ่าบอกว่าครอบครัวไปตรวจหาเชื้อที่ทองหล่อซอยสิบ
ตั้งแต่วันที่ แปด เมษายนที่ผ่านมา
เพราะว่าคลุกคลีกับครอบครัวของผู้ติดเชื้อจากคลัสเตอร์สถานบันเทิงคริสตัลผับ
แต่ก็ไม่แน่ใจนะคะว่าอาจจะติดเชื้อจากตลาดนัดด้วยหรือเปล่า
ซึ่งผลการตรวจของทุกคนในครอบครัวเนี่ยเป็นปกตินะคะ
เว้นน้องฟีฟ่าวัยสิบขวบที่ผลแจ้งออกมา
ตอนแรกเนี่ยผลแจ้งบอกว่ารอเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับ
จนวันที่ สิบสอง เมษายนนะคะมีเจ้าหน้าที่โทรมาบอกว่า
ผลตรวจของน้องเป็นบวกและจะประสานให้รถมารับตัวน้อง
แล้วก็เงียบหายไปค่ะจนมีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับมาอีกค่ะ
บอกว่าตอนนี้น้องอยู่ที่ไหนมีอาการเป็นอย่างไรบ้าง
แต่ถามแล้วก็เงียบไป จนเพื่อนที่พักอาศัยที่เดียวกันเนี่ย
ต้องช่วยช่วยกันประสานไปยังเบอร์หนึ่ง
แต่ก็ยังไม่ได้คืบหน้าอะไรนะคะ
แม่น้องฟีฟ่าบอกต่อค่ะบอกว่าตอนนี้ร้อนใจมากค่ะ

ตอนนี้พ่อแม่และน้องฟีฟ่าต้องอาศัยรวมกันสามคน
ในห้องพักของบริษัท โอ้โห
รวมกันสามคนภายในห้องพักนะคะ
ออกไปไหนก็ไม่ได้ต้องอาศัยเพื่อนข้างห้องเนี่ยไปซื้ออาหารให้
แม่น้องเล่าทั้งน้ำตาค่ะบอกว่ารู้สึกน้อยใจ

โทรไปถามเจ้าหน้าที่ทุกวันก็ไม่มีคน
ไม่มีการส่งเจ้าหน้าที่มารับหรือว่าส่งคนมารับ
ลูกชายมีอาการเจ็บคอก็ต้มน้ำอุ่นให้ดื่ม
แม้จะใส่หน้ากากตลอดเวลาแต่เวลากินข้าวไงคะ
เวลากินข้าวก็ต้องถอดหน้ากากออกก็กินด้วยกันนอนด้วยกัน

อยู่ด้วยกันในห้องนี่แหละค่ะสามคนพ่อแม่ลูก

ซึ่งนอกจากเป็นห่วงลูกแล้วก็กังวลว่า
หากเธอกับสามีเนี่ยติดเชื้อโควิดไปด้วย
จะเพิ่มภาระให้กับเจ้าหน้าที่นะคะ
ก็มีแค่หน่วยงานโทรมาสอบถามอากา
น้องแค่นั้นนะคะแล้วก็บอกว่า เตียงยังไม่ว่าง คุณแม่กังวลใจ

แล้วเนาะ ค่ะหลายวันแล้ว
ก็แค่อยากให้มารับตัวน้องไปรักษา

ค่ะ อาจจะ
ไม่ใช่คนแบบมีตังค์มากมาย

อะไรได้ใช่ไหมแม่ ใช่ค่ะ เขาบอก

ก็ทุกวันค่ะโทรถามทุกวัน แต่ก็เหมือนเดิม โทรมาแล้วก็เงียบโทรมาแล้วก็เงียบ
แต่ว่าเคสนี้เขายังไม่มีใครมารับไปเลย
อยากจะให้สวบคอลงมาดูเคสต่างด้วยเพราะว่าตอนนี้คือเขาก็ไม่อยากอยู่บ้านกันนะ
เขาก็กลัวแล้วก็อาการมันก็เริ่มหนักขึ้น
แล้วสิบวันแล้วเนี่ยอาการ จริงๆถ้าเบื้องต้นได้รับการรักษาที่ที่ถูกต้องเนี่ย อืม
ก็อาจจะบรรเทาได้แต่ว่าถ้าเกิดมีอาการมากไปกว่านั้นเนี่ยจะยังไง
นอกจากทางครอบครัวพยายามติดต่อไปแล้วเนี่ยนะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็โทรประสานไปยังหนึ่งหกหกเก้านะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยบอกว่าการขอรถไปรับตัวมีขั้นตอนการดำเนินงาน
ประสานไปรับตัวครับ อ่าจะมีขั้นตอนการดำเนินงานของเจ้าหน้าที่อยู่นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวดิฉันขออนุญาตวางสายเพื่อติดต่อที่เกิดเหตุขอบพระคุณสำหรับการแจ้งเหตุค่ะ สวัสดีค่ะ ครับผม ครับ จากไทยรัฐ อืม
มันก็สิบวันแล้วเนอะ ค่ะ
ทีนี้เมื่อช่วงค่ำเนี่ยเราพยายามตามต่อนะคะ
น้องจะได้รับการรักษาหรือเปล่าหรือว่ายังไง
ก็ทราบว่าคือยังไม่มีหน่วยงานใดติดต่อมาหาเพื่อรับตัวไปรักษา
ช่วยแจ้งไปยังหน่วยงานต้นสังกัด
ให้ช่วยประสานงานให้อีกทางหนึ่งนะคะ
ซึ่งวันนี้เดี๋ยวทีมข่าวไทยรัฐทีวีเนี่ยจะติดตามความคืบหน้าต่อไปนะคะ
สุดท้ายแล้วน้องจะได้รับการดูแลอย่างไรต่อ
เคสแบบนี้มันเยอะขึ้นทุกวันนะ
มีคนออกมาขอความช่วยเหลือแบบนี้เยอะมาก
ไม่มีคนไปรับไปรักษานะครับ ฮะครับ